มาจ้ามาจ้า มามุ่งกันตรงนี้ มาดูพิธีกรคนสวยสายอารมณ์ดี
พี่เป็กกี้ศรีธัญญาวันนี้ชีจะพาฟิตชนิดที่ละสายตาไม่ได้
ถึงอายุจริงจะ สี่สิบสอง แต่ก็ทำหนุ่มๆรุ่นน้องอดมองไม่ได้นะจ๊ะ
ก็พี่แกเล่นงัดสารพัดท่าออกกำลังกาย ทั้งกระโดดตบรัวๆหุ่นละฮูปจนเอวเอส
หรือจะถ่ายสเก็ตแบบวิวโอ้โหพี่แกทำได้แบบชิวๆจ้า
ว้าวสุดยอดไปเลยคุณพี่แต่นี่แถมอีกท่าไม้ตายเด็ดเคล็ดลับก้นสวยเด้ง
ไม่ได้จะทะลึ่งตึงตังนะคะคุณสควอตปันก้นวนไปแบบนี้
ต่อให้แฟนเป็นรุ่นน้องอีกกี่ปีก็ต้องลงพี่เป๊กกี้ไม่ไหว
คนมันแซ่บ